มีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงขุนหาร สี่สิบแปด และชนะเพชร

คู่ต่อไปนะครับเป็นมวยแห่งอนาคตนะครับโอ้โหต้องบอกว่า
ติดตามนะครับว่าจะชกโอ้ลิ้นพันแล้วพี่ชัยติดตามนะครับว่าชกกันดุเดือดเผ็ดมัน
เหมือนหนังตัวอย่างที่ผ่านมาหรือเปล่าครับเอ้าบนเวที
ครับมาฟังห้าครับฝ่ายแดงพันพยักษ์พรนิรมนต์
ชื่ออัตภพลแบนคำอายุ สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้งชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สิบสาม ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงิน
ครับศรีพนมโรงเรียนกีฬาพิศนุโลก ชื่อวรากรคำสิงห์
อายุ สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้ง
ชนะสี่สิบแปดแพ้สิบสองครั้งครับ แม่มุมแดงนี่นามสกุลจั
ประวัติให้มานี่นามสกุลเหมือนสมรักคำสิงเลยนะครับ

วันนี้ได้ดูกันเต็มๆแบบเข้มข้นเลยนะ
ครับ ยาวมาถึงคู่ห้าครับเวลายังเหลือแล้วครับการถ่ายทอดสด
เพราะว่าคู่มวยก่อนหน้านี้น็อกกันไปนะครับ
วันนี้มวยของเราดุจริงครับ ครับคู่แรกก็โอ้โหเตะขาเจาะยางครับ ครับ
ยางแตกครับยกที่สอง ส่วนคู่ที่สองก็ ยกที่สามครับครับครับ
และคู่เอกก็เบียดกันสูสีครบทุกรสชาติแล้วครับวันนี้เอาติดตามครับมวยคู่นี้กับพี่ปะพี่บุ๋มครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่ที่ห้าแล้วนะครับเดี๋ยวย้ำผลสักนิดหนึ่งนะครับ
ขุนหารชห้าพยัคฆ์แพ้คะแนนชนะเพชรเก้าสิบเอ็ดลุ่งโรจน์ที่เป็นคู่ที่ห้า
พันพยัคฆ์พรนิรมนจากร้อยเอ็ดน้ำเงินศรีพนมโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกจากสุราษฎร์ธานีหนึ่ง ร้อยสิบ แม่เดิน นิ่ง

ตีหนักใช้ได้เลยนะแดงเนี่ยพี่ป่าหันล่างหันล่างนั่นไง

ถ้าหันแบบนี้ดูลักษณะเดี๋ยวเดี๋ยวยาวอะเดี๋ยวยาวแล้วแบบเนี้ย ดู
ดูสีหน้าดูใบหน้าอายุจะน้อยกว่าฝ่ายน้ำเงินนะ

ตัดผมทรงน่ารักเลยนะมวยต้องตัดทรงนี้

ไม่ได้เบอร์หนึ่งนี่เกลียนมาเลยนะ อ่า

นี่ฝ่ายแดงแข้งขวาเตะครับ

หันล่างน่ากลัวใช้ได้เลยนะแดงนะพี่ป่า
มวยมันเจาะล่างเก่งจริงเลยหันล่างเนี่ย

ขยับเดินเลยช่วงชกรูปร่างหน้าตาดีเหลือเกินนะฝ่ายแดงนะพันพยัคฆ์

จะเอาสามพันจากจราเข้เขียวแน่เลย
ใหม่ก็อย่างนี้แหละนะ บอกต่อยมาต่อยมา
ลักษณะเหมือนไม่มีอะไรไง ไม่สะทกสะ
ข่มขวัญผายมือบอกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ฝ่ายน้ำเงินก็ต่อยเลยบอกให้ต่อยผมก็ต่อย
ให้ต่อยก็ต่อยดิเฉยทำไมอะ
นิสัยดีตามคำสั่งไม่ขัดไม่ขัด
ตามใจเพื่อนไงตามใจเพื่อน
น้ำเงินนี่ต้องระวังนะระวังหันล่างให้ดีนะ
วงในเป็นยังไงจับไม่ได้เค้นไม่ได้

ดูเกมดูไปดูมาน้ำเงินจะเก๋าเกมกว่านะ
พยายามเจาะยางนะครับ
พันพยัคฆ์ อ้าว

มวยหลายคนนะถ้าจอดล่างจะเอามือลงไปช้อนนี่ส่วนมากไม่ค่อยดีอะพี่บ่า

เจ็บไงลืมตัวไงเนี่ยลืมตัว
มากไม่ค่อยดีมันมีทางเดียวครับคือบังกับดึงหลบ
เอามือลงไปช้อนนี่ส่วนมากมันบ่งบอก อาการเจ็บ นี่ มวย

ใกล้แบบนี้น่ารักทั้งคู่เลย

ถ้าสูตรสำเร็จเนี่ยโดนเจาะล่างอะคนโดนเจาะมันต้องขึ้นบนไงพี่ป่า
เดินพันพยักษ์

ครับมวยคู่ที่ห้าของเราได้ผ่านมายกแรก
โอ้โหนี่มวยรุ่นใหม่ดุเหลือเกิน
ครับ ฝ่ายแดงครับพันพยัคฆ์นี่ขยับเข้าหา
โดนทางด้านศรีพนมเนี่ยต่อยลำตัวเตะขา โอ้ครับ

เป็นมวยรุ่นใหม่แต่ประสบการณ์นี่ไม่น้อยนะครับ
ชกกันมาแล้วหกสิบเจ็ดสิบไฟต์ครับ ทั้งคู่ครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฝ้าถาง

รูปร่างซั่วทรงกางเกงสีแดงนะ

ตรงคอนี่ยาวคล้ายเลนโบสอพันธเลสมัยก่อน
คล้ายคลึง ใช่ คล้ายคลึงเลยนะ

แต่ว่าเขาว่ามวยมวยคอยาวนี่ไม่ดีนะ ไม่ดีดิ มวยคอยาวมันโดนล็อก บ้ามัน
ต่อยหนักใช้ได้เลยนะ อาวุธ หนัก หน้าตาเด็กรับรับ

อายุสิบห้าต่อยมาหกสิบครั้งไม่ธรรมดาโอ้โหสวยงามเลยฮุกซ้าย
หล่นได้เลยนะลูกนี้นะถ้าเต็มนะ
นี่ศรีพนมยังรออยู่นะ

ขยับใกล้ๆขยับใกล้ๆเขี่ยล่างเขี่ยไปเรื่อยไล่ไปที่มุม
นี่ครับฮุกซ้ายลำตัว
โอ้ยเต็มลูกนี้ออกได้ดีเลยครับศรีพนมน้ำเงิน
มวยจากสุราธานี เจอกับมวยร้อยเอ็ด
อีสานเจอกับมวยใต้เมื่อไหร่ก็สนุก

อีสานขยับเดินเข้าหานะแก้แข้งขวา

มันต้องเอาลูกหนักให้เป็นประโยชน์เลยนะพันพยักษ์นะ

ใส่หัวบอกไม่เป็นไรถ้าโดนบ่อยๆ

น่าจะเป็นคู่ดีอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชมใช้ได้ใช้ได้

เรื่องมันสมองนะ
ลูกเมื่อสักครู่ถ้าไม่ต่อยนะถ้าสวนตีนขวาไปแล้วได้เสียเลย
น่าจะบอกว่าเป็นน้องไอ้เจ้าเรนโบก็ได้นะ
เป็นไปได้เลยหุ่นเหินหน้าตาได้เลย

เปรี้ยงหมัดขวาจับเข็นแข้งขวา

ถ้าทรงแบบนี้ดูแล้วน้ำเงินน้ำเงินนั้นข่มนิดๆ
ถ้าลูกหนักนี่อยู่ที่แดงเลย
ขวานี่ออกแรงใช้ได้เลยนะครับ

ต่อยมา

มีหลอกมีหลอกมียึกมีหลอกนะครับ

บวกขวาแบบนี้มันต้องมีคนหล่นถ้าโดน

ต่างออกอาวุธเข้าห้ำหั่นแล้วครับ
ต้องดูนะพี่ชัยนะกีฬาต่อสู้นี่หัวใจหน่อมน้ำไม่ได้นะครับ
ถ้าหัวใจเกินร้อยเนี่ยไปได้อีกไกลครับ
ติดตามยกที่สามครับ
เป็นคู่ปิดท้ายที่ถือว่าสนุกเร้าใจใช้ได้เลยนะครับ
เหลี่ยมมันยังคมกันอยู่มันยังแบบทำต่อเนื่องไม่ได้
บียดเบียด ภาษา มวยเบียดคู่ นี้เอางัดศอกเฉยๆงัดดื้อๆอย่างนั้นนะ เบียด เบียดเออ
มันยังขบกันอยู่พี่ป่ามันยังทำต่อเนื่องไม่ได้
ออกแล้วออกโต้ออกตอบตลอดหลุดนิดเดียวแพ้เลยนะมวย

แต่แดงลักษณะซีซัวพระไปนิดนะ
ต้องขยับใช้ความใหญ่เบียดแล้วครับฝ่าย
ต้องชนแล้วอย่างนี้

คืนได้ดี
แข้งออกมาชักจะชักจะเห็นผลเหมือนกันนะ
แดงพันพยักษ์ตีนขวาตีนซ้ายออกนี่แน่นเลยนะ
ถึงมันจะเป็นคู่ท้ายก็ยังถือว่าเป็นคู่ดีนะ ดีดีดีเสียงเชียร์ยังดังอยู่

แดงดีกว่านะแต่เชิงอยู่น้ำเงิน
อกไม้ออก ไม้ตีนขวา จิ้ม แม่ มวยไทยอยู่ๆจิ้มลำตัวนี่หายากนะ พันพยัคฆ์ไล่ไปที่โอ้ เจอลำตัวจิ้มลำตัวเจอยังไงนะ อ่าเจอแข้ง แต่ไม่ยุบนะ แม่มีซ้ายโต้คือมีซ้ายคืน อืม
ตีนซ้ายหน้านี่อ้าวมีเปลี่ยนการเปลี่ยนการ
นี่มีขวาสลับเจอขวาคืนเหมือนกัน
น้ำเงินปะทะตรงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฉาบฉวยไปเรื่อยนะครับล้มแบบกองโจรเลยน้ำเงินนี่
ตีขวาจิ้มขวาขวาขึ้นก้านคอเลยพันพยักษ์
ลูกนี้ โอ้ เป็นถือว่าเป็นคู่ดี
คู่หนึ่งครับคุณผู้ชมนี่นะขวา
เตะ เรานี่แทบสะบัดตามเลยนะ อ่า
ได้นะเยี่ยม จับคืนด้วยขวามานี่แม่ไม้มวยไทยเนี่ยสวยงาม
นะ แบบนี้แหละที่ฝรั่งยังเรียนแบบได้
ไม่ทันเนี่ย ออกมาได้เนียนตาเลย โอ้เป็นมวยคู่ที่ออกแมทได้ดีนะ
ทั้งแข้งทั้งหมัดใช้ได้เลย น่ารักทั้งคู่เลยนะ

นี่มาต่อยลำตัวนี่หายากมากเลยมวยไทย

ศรีพนมลงเอวพยายามลงเอว
ลงเอวโอ้โหยัดไส้มินิเข้าไปเต็ม

ยังไงนิ่งไปหน่อยนิ่งไปนิดนึงพันพยักษ์

เจอรับโต้คืน

รอจังหวะแบบนี้ไม่ค่อยดีพันพยัคฆ์

โอ้โหหัวแข้งขวาเข้าลำตัวแบบ

แลก แลกแข้งขวาคืนเหมือนกันครับ
ทั้งคู่นี่ออกอาวุธทันกันเลยกันครับ

ยกสี่แล้วทำอะไรต้องรีบทำนะครับ

สีสัวพระได้ลูกหนักนี่อยู่ที่แดงเลย

พันพยักษ์แดงพอไปรอนิดเดียวครับ

ต้องเอาลูกหนักแบบนี้พี่ป่า

ด้วย วงในจับเห็นเลยนะ

อยู่แขนอยู่นอกลำบากแล้ว ต้องจับ
มีเสียบมีแข้งขวาเตะ
ในเจอในเอาลงเอวลงเอวก่อติดคิดตังค์หรือ
เปล่า โอ้โห เจอมา ชุดใหญ่ เลย เจอมา ชุด ใหญ่เลย เออ ไอ คิวดีกว่าเลยนะน้ำเงินนะ โอ้ โด
เจอแบบนี้เป็นปัญหาแล้วครับสำหรับพันพยัคฆ์ อ่า โอ้โห
ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเหมือนลิงแก้แหหรือเปล่า ทางได้ยกสี่นี่เองหรือเปล่า
ได้ลูกเจ้าเล่ห์เลยนะน้ำเงินนะ เจอในนี่สาร
บอกแล้วสามยกเรายังไม่เห็นในพอยกนี้เห็นในแล้วรู้เลยเป็นยังไง
เห็นเลยใน แดงไม่ชอบในซะแล้ว
จับแล้วอยู่นอกด้วยจับสู้ไม่ได้
รู้จุดตรงยกที่สี่เองนะ
ไม่ช่วยห้าบาทแล้วแบบนี้กลับตัวเปล่าแล้ว
จับเค้นเน้นเลยก่อติดคิดตังเลยครับ โอ้ยกเดียวเลยดู โอ้
แทงยัดไส้เสียบยัดไส้
คารวะเลยลูกนี้ไม่เอาในเลย

ยอมเนี่ยแทงซ้ายเข้ามาเข้า อีกนะเนี่ย อ่า สาร

แม่นอกนี่ดูสวยเลยนะแดง
หรือว่าอาวุธมวยยังมีทุกอย่างนะ ครบอะ

แต่ว่าความเก่าเกมน้ำเงินนี่เหนียวเหลือเกิน

หมดอาวุธไปเลย มีสวนศอก

ยังใช้ได้อยู่ทะเลอร์ทะล่ามานี่โดนเลยนะ
เด้งเลย มา
เหลืออีกสิบห้าวินาที
มีสวนศอกยังมีสวนศอก
ยังมีสวนศอกกลับมาแต่ แรก เข่า มันก็ต้องเข่ากับศอกมันคู่กันอยู่แล้วไงพี่ปา มันไม่ต่อเนื่องไปเองไงแดงพันพยัคฆ์ไง โอ้ โดนกดหัวแบบนี้เสียทรงเลยเสียทรงเลยแบบนี้โอ้ โห โอ้โห แต่ ว่าใน สารภาพ เลยนะ กดมา นี่ยอมเลย
คู่ห้าผ่านไปแล้วครับสี่ยกโอ้โหทางด้านพันพยัคฆ์นี่หวดแข้งขวาโดนทางด้านศรีพนมนี่ปั้ม
ตีเข่าในครับใช้ความแข็งความแข็งแกร่งบดครับโอ้ลูกนี้ครับทางด้านพันพยัคฆ์ต่อยหมัดครับ ศรีพนมเสีย
หลักล้มลงไปนอน ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณพิวัตรครับยก สุดท้ายนะครับ ยก ที่ห้า ยกสุดท้ายครับท่าน ผู้ชมครับ โอ้ยิ่งชกยิ่งเข้มครับมวยคู่นี้ติดตามต่อกับพี่ปะพี่บุ๋มครับ ท่านผู้ชมยกที่ห้ายกสุดท้ายเดี๋ยวเราสรุปผลสักนิด
เดี๋ยวพี่ป่ารับไม้ต่อคู่มวยสัปดาห์หน้าเลย แดนบุรพาเล็กแพ้ที เค โอเพชรสำเร็จยก
สองพิชิตชัยชนะคะแนนร้อยล้านเหนือธรณีชนะ ที เค โอ ยก
เรือนไทยผู้นำรายการขุนหารแพ้คะแนนชนะเพชรนี่เป็นคู่ที่ห้าพันพยัคฆ์
กับศรีพนมพี่ หลังจากจบคู่นี้เราก็ต้องลากันแล้วนะ

เป็นคู่เอกแล้วก็มีดอกไม้เงินกับจรวดศึก

แต่ว่าบนเวทียังสนุกกันอยู่นะ
มันต้องเอาในสักนิดนึงอะพี่ป่า
แดงแม่พอไม่มีในแล้วเสน่ห์หายไปครึ่งตัวเลยแดง

มันหมดเสน่ห์ไปเฉยเลยแดง
หมดยกนี้ชูมือเสร็จลาท่านผู้ชมเลยนะครับ
มีเวลาหนึ่งนาทีกว่า

ขวานี่ต่อยหนักแรงใช้ได้เลยนะแดงเนี่ย

อาวุธดีทุกอย่างหัวใจดีนะใช้ได้
ที่ค่ายมีคู่ปั้มหรือเปล่าเท่านั้นเอง

แต่ว่าโดนแล้ว

เกินร้อยหัวใจนี่ได้เลย

มวยอย่างนี้ทำได้นะทำได้ไม่ขี้เลไม่ขี้เล
มันมีลูกหนักอยู่แล้วไงเพียงแต่เสียดายไม่มีในเท่านั้นเอง
เจอหมัด เอาละครับเกมใกล้จบใกล้หมดยกนะครับ
ดูลักษณะรู้เลยคือปั้มน้อยนะ ปั้ม น้อย เออ มันไป ใช่ ยกสี่ไปสารภาพเลยมวย
ยี่สิบวิ สู้ไม่ได้วงใน
พอปั้มแล้วจ้องจะถอดหัวอย่างเดียวจะบิดตัวออกอย่างเดียวเลย
ถ้ามีในมาเสริมหน่อยอนาคตไปไกลเลยนะเนี่ยใครก็เจอก็เหนื่อยนะเพราะหนักจริง
มาถึงตรงนี้พยายามเน้นหมัดอย่างเดียวแล้วครับ พันพยัคฆ์ ไม่ทันแล้ว

พันพยักษ์มนิรมนแดงน้ำเงินศรีพนม
โรงเรียนกีฬาพิศนุโลก
แม่อยู่สุราชแต่ไปเรียนพิศนุโลกนู่นโรงเรียนกีฬาพิศนุโลก
ชูมือและลาท่านผู้ชมเลยนะครับทั้งพี่ป่าหินกองผมอธิวัฒน์เวชประเสริฐสุข
ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้รวมถึงเอกชุมพรแล้วก็ทีมถ่ายทอดจากไทยรัฐทีวี
ลาไปนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าครับ

ผู้ชนะครับไม่มีปัญหานะครับศรีพนม
โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกชนะคะแนนพันพยัคฆ์พอนิรมนสำหรับวันนี้ หมดเวลาครับ
เวลาหมดสวัสดีครับครับ สวัสดีครับ